หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมไปดูผู้หญิงคนหนึ่งขับรถข้ามอำเภอจะพาลูกไปทำธุระ
ระหว่างขับรถไปขับรถมาถึงบ้านปุ๊บอ้าวเปิดประตูอ้าวลูกหายไปไหน
ลูกไม่อยู่ในรถนึกขึ้นได้เฮ้ยเราแวะปั๊มเมื่อสามสิบกิโลที่แล้ว

ย้อนกลับไปจะเจอไหมไปดู
ดีน้องบ่พ้อคนบ่

ลูกไว้ที่ปั๊มแต่มันมีสาเหตุว่าทำไมถึงลืมแบบนั้น
คือตอนที่เธอเนี่ยขับรถไปถึงปั๊มมันตีสองแล้วลงไปซื้อกาแฟ
ตอนนั้นลูกหลับแล้วบอกให้ลูกว่ารอ
ในรถนะด้วยความที่ว่าเออลูกคงหลับอยู่
ระหว่างทางขึ้นมาปุ๊บก็ขับรถกลับบ้านไป

พอถึงบ้านปุ๊บหันไปอ้าวลูกหายไปแล้ว

ไม่รู้ว่าลูกลงไปเข้าห้องน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สุดท้ายขับรถย้อนกลับมาสามสิบกิโล
มีชาวบ้านเขานั่งเฝ้าเอาไว้ให้
โอ้โหเดชะบุญน้องนั่งอยู่ตรงนี้

ลงมาจากรถวิ่งโผล่เข้ากอดลูกสาว
น้ำตาไหลเลยนะฮะปั๊มน้ำมันอยู่บ้านดุงอุดร
เพราะมีคนเขาไปเจอแล้วก็มานั่งเฝ้าเอาไว้
ไม่รู้แม่เขาจะกลับมารับหรือเปล่าอะไรแบบนี้
นะฮะก็ขอบคุณกันยกใหญ่ครับคุณผู้ชม
ทีนี้เธอเล่าอย่างที่ผมบอกไปว่าขับรถไปตลาดตอนเช้ามืดตี๒
เอาลูกไปด้วยแวะปั๊มน้ำมันด้วยความง่วงซื้อกาแฟ
กำชับลูกแล้วว่านอนรอแม่ในรถนะอะไรนะเดี๋ยวซื้อกาแฟเสร็จปุ๊บแม่จะพากลับบ้าน
พอกลับไปถึงบ้านเอาไม่รู้ว่าลูกลงไปตอนไหนเมื่อไหร่คุณผู้ชม
ตกใจมากรีบขับรถกลับมามาเจอจริง
ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาลืมลูกแบบนี้ครับ ค่ะ ขวัญเอ๋ยขวัญมาทั้งคุณแม่คุณลูก คุณแม่เองก็แบบ
ไม่รู้ว่าตัวเองจะมาลืมลูกแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ขังตัวเองเอาไว้ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้โชคดีขอบคุณน้องสองคนนี้และผู้ชายอีกคนนึงเมื่อกี้
ที่ไปเจอแล้วก็นั่งเฝ้าเด็กเอาไว้ให้นะฮะตอนตีสองตีสามน้องก็เลยปลอดภัยนะครับ